ต่อเนื่องกันที่เหตุสะเทือนใจที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรชบุรีนะคะ
แรงงานหญิงชาวกัมพูชาค่ะ
ถูกชายบุกเข้ามาในห้องแล้วก็ขืนใจต่อหน้าลูกน้อยวัยห้าเดือนนะคะ
โดยผู้ที่ก่อเหตุอ้างว่ามาในห้องเพื่อที่จะมาตามหาคนงานไปทำงาน

ด้านตำรวจก็ตอนนี้กำลังติดตามข้อมูลภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อแกะรอยคนร้ายตามเส้นทางนะคะ
หญิงสาวชาวกัมพูชาอายุ ยี่สิบหก ปีก็ให้การกับร้อยเอกสมศักดิ์เขียดทอง
ร้อยเวรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านลาดจังหวัดเพชรชบุรี
ภายในห้องพักที่เกิดเหตุริมถนนสายบันไดอิดบ้านวังบัว
ตำบลบ้านลาดอำเภอบ้านลาดนะคะ

บอกว่าขณะที่เกิดเหตุเพื่อนคนงานและสามีออกไปทำงานนอกพื้นที่
ไม่มีใครอยู่ในห้องพักนี้นะคะ
มีเพียงตัวเองพักอยู่กับลูกวัยห้าเดือน
เปิดประตูห้องเอาไว้ค่ะเพราะว่าอากาศร้อน
และขณะที่กำลังเล่นกับลูกอยู่ในห้อง ก็มีชายคนหนึ่งไม่ทราบชื่อ
ใส่เสื้อสีขาวสวมกางเกงสีขาว
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทราบรุ่นและยี่ห้อ
จอดที่หน้าห้องพร้อมกับเดินเข้ามาค่ะ
ถามหาคนงานโดยอ้างว่าจะพาคนงานไปทำงาน
ตนก็เลยตอบไปว่าไม่มีใครอยู่หรอก
แต่ชายคนดังกล่าวเข้าไปในห้องโดยอ้างว่าจะขอเข้าห้องน้ำ
ตอนนั้นก็รู้สึกผิดปกติรู้สึกเอกใจแล้วนะคะ
แต่ทีนี้คนร้ายไม่ฟังค่ะ

แล้วหลังจากข่มขืนจนสำเร็จความใคร่ก็ขับ รถหนีไปค่ะครับ
ผู้เสียหายก็เลยรีบโทรศัพท์บอกนายจ้างให้แจ้งความนะคะ
ด้านตำรวจก็ได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดใกล้เคียง
พบว่าก่อนเกิดเหตุคนร้ายได้ขี่รถจักรยานยนต์
จากถนนบันไดอิตแล้วก็เลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าเข้าเพิงพักคนงาน
ว่าน่าจะมีการวางแผนเรื่องนี้เอาไว้ล่วงหน้าก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
เมืองต้นก็ได้ประสานกับสายตรวจจราจรรวมถึงชุดสืบสวน
ให้หาตัวคนร้ายตามเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนีค่ะ